พาคุณผู้ชมและคุณขวัญไปดูเรื่องแปลกๆที่บ้านหลังนี้กันหน่อยครับ

คืออดีตเนี่ยคุณตาบ้านนี้เขาไปเก็บกระดูกของคนตายที่ไม่รู้จัก
แล้วก็ไม่มี ญาติ ใส่โกรธเอาไว้แล้วมาตั้งที่บ้าน อืม ค่ะ อืมอืม
ปีที่แล้วลูกชายบ้านนี้ผูกคอตายที่ขื่อ
ล่าสุดแม่บ้านนี้ ก็คือคุณป้าคนนี้ฮะ มีอาการแปลก ค่ะ
ลูกสาวบอกว่าเหมือนแม่ถูกผีเข้าหรือเปล่าไม่รู้
คือส่วนใหญ่ก็จะนอนสมนิ่ง ๆ แล้วปากเหมือนเคี้ยวอะไรบางอย่างตลอดเวลา
ยิ่งวันพระวันโกนนี่ยิ่งมีอาการแปลกหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นฮะ
นี่แล้วอีกไม่กี่วันจะวันพระแล้วเนี่ยยี่สิบเอ็ดเนี่ย อังคารหน้านะครับ
คุณป้าอายุ ห้าสิบห้า ปีท่านนี้ครับเป็นชาวบ้านที่มีอาการแปลก
แล้วลูกสาวคิดว่าน่าจะเป็นเพราะผีเข้าหรือเปล่าอยากให้หมอปลาช่วย

คุณป้านอนสมอยู่บนเตียง เคี้ยวอะไรไม่รู้อยู่ที่ปากตลอดเวลา
ทุกวันพระลูกสาวบอกว่าอาการแม่หนักมากเลยไม่คุยกับใคร
เหมือนกับปิดวาจาแล้วนอนสมตลอดวันเลย

ล่าสุดเราได้คุยกับหมอปลาแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟัง
ระหว่างนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ครับไปที่บ้านหนองงูเหลือม
อำเภอเฉลิมพระเกียรติที่โคราชครับ
เป็นบ้านของคุณป้าที่มีอาการป่วยแบบแปลก
และลูกสาวคิดว่าผีเข้าแม่ฉันหรือเปล่าเนี่ย
ไปเจอลูกสาวคุณป้า บอกว่าถ้าเรื่องนี้ไปถึงหมอปลา
หมอปลาช่วยหน่อยได้ไหม แม่ต้องนอนอยู่บนเตียงเหมือนคนป่วยคนไข้
เหมือนกับป่วยติดเตียงไปไหนก็ไม่ได้
คุณขวัญคุณผู้ชมครับตอนที่ทีมข่าวของเราไปถึงเนี่ย
เข้าไปทักคุณป้า ตั้งใจฟังเสียงดีๆนะฮะ
คุณป้าเหมือนมีส่งเสียงคือรับคำทักทาย
เข้าไปทักคุณป้าก็ส่งเสียงแล้วมีพยักหน้าตอบรับ
แต่ไม่ได้พูดออกมาเป็นคำเป็นประโยค
แบบนี้ แป๊บหนึ่งคุณป้าร้องไห้ออกมาเลยฮะ
จู่ก็ร้องแล้วโบกมือเดี๋ยวลองดูนะเมื่อกี้คุณป้าโบกมือนี่
เหมือนจะโบกมือโบกมือเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันว่าที่โบกมือทำท่าทำทางแบบนั้นเนี่ย
ทักทาย หรือบอกว่าให้หยุด หรือเรียกหา หรือไล่ไปไม่รู้ค่ะ อืม
อันนี้ไม่รู้จริง ลูกสาวคุณป้าบอกว่าแม่เนี่ยมีอาการแปลก
ตั้งแต่ตอนที่ลูกชายก็คือ น้องชายของเธอครับ
ผูกคอตายเมื่อสี่ปีก่อน ส่วนตัวแล้วสำหรับลูกสาวของคุณป้า
คิดว่าน่าจะสืบเนื่องมาจากตั้งแต่สมัยคุณตายังอยู่
ตอนนั้นที่คุณตายังอยู่เนี่ยนะฮะเป็นพ่อของคุณป้า
ไปเก็บกระดูกคนตายที่ไม่รู้จักแล้วก็ไม่ได้มีญาติ
เอามาใส่โกรธเก็บไว้แล้วไปตั้งบนหลังตู้ในบ้าน
ไม่มีใครกล้าขยับเคลื่อนย้ายหรือทิ้งเลยนะครับ
เพราะทุกคนคิดว่านั่นคือสมบัติ ของ คุณตา สิบห้าปีก่อน คุณ ตาตาย จากไป หลังจากนั้นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์แปลกๆมันนี่ไม่ต่ำ กว่ายี่สิบปีอะ ที่นี่ก็กลับมาอยู่ที่นี่เพราะว่า บ้าน เขา หมดคนตาย
ขึ้นตั้งแต่ตอนนั้นเลยฮะคุณขวัญคุณผู้ชม เหตุการณ์แปลกๆหลายอย่างเกิดขึ้นในบ้านอืม
แล้วชัดที่สุดคือสี่ปีที่แล้วที่จู่น้องชาย
ก็ไปผูกคอตายกับขื่อในบ้าน ทั้งๆที่น้องเนี่ยเป็นคนร่าเริง
ไม่มีเรื่องเครียดใดๆอันนี้พี่สาวเล่านะครับ
พอน้องตายปุ๊บ อีกหนึ่งเรื่องแปลกก็เกิดขึ้นกับแม่เลยครับ
แม่ไม่พูดไม่จาจู่จากที่เคยลุกเหินเดินได้
เดินไม่ได้ยิ่งวันโกนวันพระ
แม่จะเอาแต่นอนอย่างเดียวไม่กินอะไรทั้งนั้น
แล้วไปที่ขื่อจุดที่น้องเคยผูกคอตาย
แล้วปากก็ขยับเหมือนเคี้ยวอะไรอยู่ตลอดเวลา
พอพ้นวันโกนวันพระไปแล้วแม่กลับมาเป็นปกติ
เหมือนมีหลายบุคลิกอะไรแบบนั้น ค่ะ
ก่อนหน้านั้นเคยให้หมอทำก็คือหมอชาวบ้าน
ที่เขาแบบเชี่ยวพิธีอะไรต่างให้มาดูอาการ
มาดูแล้วแนะนำแล้วแต่แม่ก็มีอาการเหมือนเดิม
บางวันอยากจะกินเยอะขึ้นมาแม่ก็กินเยอะเลยฮะ
เธอเลยบอกว่าไม่แน่ใจว่านี่คือแม่ฉันคนเดิมหรือเปล่า
เพราะเหมือนเปลี่ยนเป็นคนละคนครับ ที่แกมีอาการมาก็คือนอนมือมือโมงแต่เวลาแกกินข้าวกินอะไรกันนี่แกก็กินกินแต่ก่อนแกจะกินเป็นคนกินของระวังของหวานของอะไรกันเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้คือ ของแกกินทุกอย่างกินแบบผิดปกติจากตัวแกกันนี่นะคะกินกินเยอะกินแบบผิดปกติแบบ
ไม่ใช่แม่เรากินบางที่ก็แบบกินตะกะตะกายคั่วกินแบบไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แม่เราเคยเคยขอให้เขามาช่วยดูเขาก็บอกแค่ว่า
น่าจะเป็นกับที่น้องกันเนี่ยค่ะแต่เขาก็ไม่ได้เอาไม้เอา
เขาก็แค่มาดูแล้วก็มาทำบุญให้กันนี่นะคะ
คือเธอก็ไม่รู้ว่าจะไปพึ่งทางไหนแล้วนะฮะ
แต่ทีเนี้ยถ้ามีอาการแปลกๆแบบนี้เนี่ย
อาจจะต้องส่งรักษาทางวิทยาศาสตร์ พบแพทย์แผนปัจจุบันด้วย
อีกทางหนึ่งก็น่าจะดี ในระหว่างนั้นเนี่ยสิ่งที่เธอทำ ค่ะ
หลังเกิดเรื่องแปลกๆกับครอบครัวก็มีการตั้งศาลพระภูมิครับ
เคยตั้งสารพระภูมิเอาไว้หน้าบ้านพานักข่าวของเราไปชี้จุด
แต่ว่าเหมือนแต่ร่องรอยฐานอยู่แต่ว่าตัวศาลไม่อยู่แล้วนะฮะเพราะอะไร
เคยตั้งแล้วลมเพลลมพัดต้นสารล้มละสารพัง
แล้วก็ตั้งใหม่ ตั้งใหม่ ต้นไม้ล้มทับใส่อีกพังอีกฮะ
ครั้งสองคราวครับ ตั้งศาลไว้หน้าบ้าน
ที่คิดว่ามีอยู่เนี่ยมาอยู่อาศัยที่ศาลนั้น
แต่สารก็พังถึงสองครั้ง ก็เลยลื้อสารออกหมดเลยครับ
แล้วก็อยากจะให้หมอปลามาช่วยดูอาการของแม่หน่อย
พาไปชี้จุดที่เคยตั้งศาลเสร็จแล้วเธอพาเราไปต่อ
ครับ เธอพาเราไปดูจุดที่เคยมีกระดูกใส่โกรธตั้งไว้หลังตู้
จุดเนี้ยฮะที่ชี้ให้นักข่าวเราดูเนี่ยครับให้คุณจ๋าดูเนี่ยนะฮะเป็นโกด
ใส่กระดูกสามโกดแล้วมีกระดูกใส่โหลอีกหนึ่งโหลด้วย นั่นครับ มีโหลแก้ว
แล้วก็มีรูปถ่ายของน้องชายเธอที่เคยผูกคอตายเมื่อสี่ปีที่แล้ว
ภาพใกล้ๆนี่บางคนบอกขนลุกเลยเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ ตกใจเหมือนกันนะคะ
ค่อยเห็นกระดูกเอามาใส่โหลแก้วแบบนี้นะฮะส่วนใหญ่ก็จะใส่
ในโกรธใช่ไหมฮะ แล้วนอกจากรูปน้องชายแล้วก็มีรูปของ
คุณตาที่ตายไปเมื่อสิบห้าปีที่แล้วด้วยครับ เธอบอกว่าเนี่ย มัน
ตั้งอยู่แบบนี้ไม่กล้าไปขยับ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะเกิดอะไร
อีกหรือเปล่า แต่ถ้าไม่ขยับและอยู่แบบนี้ต่อไปมันจะมีอะไร
ปลกๆเกิดขึ้นอีกไหมล่ะ หมอปลาทราบเรื่องแล้วครับ ล่าสุดครับ ค่ะ
คุณผู้ชมคุณขวัญหมอปลาเตรียมเดินทางไปที่บ้านคุณป้าไปดู
อาการให้วันพรุ่งนี้เลย ว่าแท้จริงแล้วเกิดจากอะไรกันแน่คือ
เป็นเพราะผีเข้าแบบที่ลูกสาวสงสัยหรือเป็นอาการป่วยอาการไข้
จากโรคใดนี่นะฮะและอย่างที่บอกว่าอาจจะต้องฝากหน่วยงานใน
พื้นที่สาธารณสุขในพื้นที่ลองช่วยตรวจสอบหน่อยฮะส่งคุณหมอ
หรือเจ้าหน้าที่ไปช่วยตรวจดูอีกทางหนึ่งก็จะได้ชัดเจน
มากยิ่งขึ้นนะฮะ หายไวๆครับคุณป้าครับ ค่ะ